พักเพื่อไทยจะต้องไม่มีลุง
ไม่ว่าจะลุงทั้งไหนอะไปฟังกันหน่อย พลังประชารัฐเราประกาศชัดครับใน
นะหัวหน้าพรรคเนี่ยผมประกาศมาหลายเวทีแล้วว่าเราไม่จับมือกับพลังประชารัฐเราไม่มีดีลกับลุงป้อม พูดชัดครับ หัวหน้าพรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัด ผมไม่ได้จด

ก็ประกาศไปแล้วนี่ฮะ หัวหน้าพรรค

พูดเป็นพูดแทนมติพรรคได้

หัวหน้าพรรคผมพูดในนามหัวหน้าพรรค

คือมติพรรคหรือหัวหน้าพรรค
พรรคมีกระบวนการครับ

ถ้ามีมติพรรคมา

ผมบอกผมรับผิดชอบผมลาออกไง

จอมขวัญอ้าวคุณพูดในนามพัก

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม

ก็ได้ก็ได้